ต่อมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเคยได้ยินโปลิสจับขโมย
อันนี้เข้าใจได้แต่ว่ารอบนี้โปรลิสจับตำรวจ ครับ
ตำรวจจับกันเองเรื่องของเรื่องก็คือ
หยิบไล่ขโมยข้าวของของเพื่อนตำรวจด้วยกันฮะ แสบสันขนาดไหน
เข้าเวรนะ นี่เข้าเวรกลางคืนแทนที่จะอยู่เวรเวรกรรมแท้
ครับ มาไล่เปิดลิ้นชักบนโต๊ะมีเหรียญเก็บเหรียญ
บนโต๊ะมีแบงค์เก็บแบงค์ลิ้นชักไหนไม่ล็อกเปิดปุ๊บ
มีข้าวของมีค่าเอาหมด เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า เอาทุกอย่างที่ขวาง
อย่าว่าแต่เพื่อนเลยขโมยของเพื่อนนี่ให้เกียรติมากแล้ว
นี่ขโมยของผู้บังคับบัญชา ผู้กำกับโดน ผู้กำกับ
ด้วย ไม่เหลือเลยแต่ว่าไม่ใช่โรงพักนะ เบอร์หนึ่งของโรงพัก
ตรงนี้นี่เองเหตุการณ์นี้ตำรวจที่บังหน้าเนี่ยค่ะ

ขโมยข้าวขโมยของของเพื่อนไป

มีผู้เสียหายอย่างน้อยห้านาย

จะมีแบงค์หายจะมีปากกงปากการาคาแพง

เขาอยู่ในกระปุกอยู่ในกระป๋องอยู่ในกระแป๋งวางบนโต๊ะ
เฮ้ยซ้ายก็ตำรวจขวาก็ตำรวจอะ
ใครมันจะเอาของเพื่อนตำรวจด้วยกันมีจริง

เสียหายรวมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมันดูไม่เยอะหรอก
นาย หกพัน กว่า โอ้โห แล้วมันใช่เรื่องที่จะต้องหายเหรอ?
พฤติกรรมสุดแสบแอบขโมยเงินเพื่อนครั้งนี้
แต่ที่จี๊ดคือทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จี๊ดไปกว่านั้นคือผู้บังคับบัญชาของนายสิบ
นายเนี้ยไม่ลงโทษ แค่เฮ้ยเขียนจดหมายลาออกไป เอา
หนังสือลาออกไปไม่ดำเนินคดีใดทั้งสิ้น
วินัยเข้าใจได้ต้องทำอยู่แล้วแต่อาญาล่ะคะ
ไม่ก็เป็นความเมตตาจากผู้บังคับบัญชา
เพื่อนเขาบอกเฮ้ยมันยอมกันได้เหรอ
ที่ชาวบ้านร้านตลาดมีคนวิ่งราวทรัพย

แล้วนี่ตำรวจเฮ้ยหยิบตาอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ฮะก็เลยโพสต์อยู่ในเรื่องราวของ
ท่านรองพบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

หนังสือลาออกก็ต้องดำเนินคดีอาญาได้

วันนี้วันที่หกวันจันทร์นี้เดี๋ยวเพื่อนร่วมงาน

จะไปแจ้งความกับตำรวจนครบานบางซื่อวันจันนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นตำรวจชั้นประทวนยศสิบตำรวจเอก
ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีละเว้นอย่างแน่นอน
งานนี้โพลิสจับตำรวจด้วยกันเองฮะ

เดี๋ยวนะคำถามถามต่อคือ
ตำรวจเอาเรื่องนี้มาร้องกับเพจ

แต่ตำรวจเขาไม่ร้องกันเองไงเขาก็ร้องผ่านสื่ออีกที

สังคมเหมาะสมมากพึ่งพากัน